โทรยังไงแฟนสาวก็ไม่รับนะคะตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยไปบุกถึงบ้านเลย
เอาปืนยิงใส่เข้าไปในบ้านเลยค่ะในบ้านมีพ่อแม่ของผู้หญิงค่ะแล้วก็มีเด็กอยู่ด้วย
สุดท้ายตำรวจตามจับตัวได้นะคะ
ทันทีที่จับตัวได้ก็รับสารภาพและสำนึกผิด
ก้มกราบเท้าคนที่อยู่ในบ้านไปดูเหตุการณ์ค่ะ
พ่อไม่ได้ ผมไม่ตั้งใจจริงๆนะ ถ้าต่อไปจะทำอะไรไหม ไม่ทำครับ โอเค อันนี้เราที่ชวนจะทำมันเมื่อกี้ใช่ไหม เนี่ยค่ะ หลังก่อเหตุไปถูกจับได้สำนึกผิดนะคะ
ก็ก้มกราบเท้าลงหน้าบ้านแบบนี้เลยนะคะ
เป็นภาพที่นายเกียรติศักดิ์กาญจนดิตอายุ ยี่สิบเก้า ปีผู้ต้องหาเนี่ย
เป็นชาวจังหวัดสระบุรีกราบขอขมาพ่อและแม่ของฝ่ายหญิง
ระหว่างที่ตำรวจสภพระประแดงสมุทรปราการ
คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพจุดเกิดเหตุก็คือที่บ้านของฝ่ายหญิงนั่นเอง
คดีนี้เกิดขึ้นจากกรณีที่ฝ่ายหญิงนะคะอายุ ยี่สิบแปด ปีแจ้งความกลางดึกเมื่อคืน
วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ว่านายเกียรติศักดิ์ซึ่งเป็นแฟนเก่าเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีน้ำเงินดำเข้าไปในบ้านที่ตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดง
แล้วก็ใช้ปืนนะคะยิงทะลุ หน้าบ้านเข้าไปผ่านกระจกแล้วก็ทะลุไปถึงตู้เย็น

เข้าไปในบ้านเนี่ย เออ รูใหญ่มากนะคะ ลึกเหมือนกันนะ
ยิงไปสองนัดแต่เธอบอกว่าโชคดีมากตอนนั้น
เพราะว่าทั้งหมดอยู่ห่างจากจุดที่ยิงเข้าไปประมาณสองเมตร

เธอเล่าต่อนะคะว่ารู้จักกับผู้ต้องหาได้ตั้งแต่สมัยเรียน
แล้วก็รู้ว่าคนนี้แอบชอบเธอมาตลอด
ออกจากโรงเรียนก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป
เธอไปมีครอบครัวนะคะแล้วก็มีลูกชายหนึ่งคน
ทีนี้ต้นปีก็แยกทางกับสามี
ผู้ต้องหาทราบข่าวก็เลยมาขอคบเป็นแฟน
ซึ่งก็คบหากันมาได้ สี่ถึงห้า เดือนนะคะ
แต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะไปด้วยกันไม่ได้
ก็เลยพยายามตีตัวออกห่างและขอเลิกคบ
แต่ว่าผู้ต้องหาพยายามโทรง้อขอคืนดีมาตลอด

ทีนี้วันเกิดเหตุเนี่ยเธอไปนอนบ้านเพื่อน
ตอนนั้นผู้ต้องหาโทรศัพท์มาหาแชทมาหา
บอกว่าถ้าไม่รับเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปยิงที่บ้านแล้วนะ
ไม่เชื่อนะคะแล้วก็ไม่กล้ากลับไปดูด้วยกลัว
ว่าเดี๋ยวจะมีอันตราย ทีนี้พอตอนเช้าขึ้นมาเนี่ย ค่ะ
อ้าวบ้านถูกยิงจริงๆเสียหายอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ

เขามีพฤติกรรมแบบว่าเป็นคนอารมณ์ร้าย
แล้วก็แบบว่าไม่พอใจอะไรก็เหมือนแบบแบบ
เหมือนจะชอบทำร้ายอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเขาปก
ใช่เขาบอกว่าอยากให้หนูไปหา
หรืออยากแบบว่าอยากอยู่กับอะไรเขาก็จะอย่างนี้ก็จะขู่แบบนี้
พฤติกรรมเปลี่ยนนะ ตำรวจตามจับตัวได้ค่ะ
ก็ไปตามจับได้เนี่ยจับได้คือในห้องพักที่ซอยสุขสวัสดิ์ห้าสิบสองนะคะ
หลังจากนั้นก็คุมตัวไปทำแผนคือเขาเองก็ยอมรับว่าก่อเหตุจริงๆ
เพราะว่าหึงหวงแล้วตอนนั้นเนี่ยก็เมาด้วย
แล้วก็พาไปกราบพ่อแม่ฝ่ายหญิงที่ทำไปโดยไม่คิดนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าผู้อื่นมีปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายไปละค่ะ

อุ้ยคุณคะนี่พ่อแม่เขาอโหสิกรรมให้ก็ถือว่าดีแล้วนะ
แต่ดิฉันคิดว่าต่อให้พ่อแม่อนุญาตให้ครบ

แค่ไม่รับโทรศัพท์ถึงขั้นบุกมายิงที่บ้านขนาดนี้น่ากลัวนะคะ

เวลาง้อผู้หญิงอย่าใช้ปืนอย่าใช้มีดไปง้อค่ะ